อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยว

คุณไปบ้านที่ฉันเหรอคะคุณอยู่บ้านเนี่ยคุณไปเที่ยวมาครบหรือยัง
พูดถึงจริงแล้วที่ศรีสะเกดมีที่ท่องเที่ยวเยอะ

ใช่ค่ะเพราะว่าที่ดิฉันจะพาไป

เดี๋ยวฉันจะพาคุณผู้ชมและคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มจะเป็นคนนำทางไป
เป็นศูนย์แสดงปลาน้ำจืด
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีผาชมเมือง
ที่สามารถเห็นวิวทิวทัศน์จังหวัดศรีสะเกดได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่กำลังให้อาหารปลาน้ำจืดที่แหวกไหว้วนเวียนอยู่รอบตัว
ขนาดเล็กและขนาดใหญ่หลากหลายสายพันธุ์
แต่ดูที่จะแย่งเสียงเพื่อนคงจะเป็นพี่เบิ้ม
หรือเจ้าปลาบึกขนาดใหญ่สองตัวนี้
ดูท่าทางของมันแล้วกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักที
เพราะอ้าปากรองับอาหารจากมือเจ้าหน้าที่สาวอยู่ตลอดเวลา
อกจากนี้ยังมีปลากระเบนที่เป็นพระเอกอีกตัว

เพราะมันไม่สนใจอาหารเลยแม้แต่น้อย
แต่มันชอบโฉบมาอวดโฉมให้ได้บันทึกภาพ
เหมือนรู้ว่าได้เป็นดาราหน้ากล้องของรายการดังเรตติ้งดี
หากใครต้องการเห็นบรรยากาศแบบนี้
สามารถไปได้ที่ศรีสะเกดอคอเรียม
สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ

เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา

จะมีพันธุ์สัตว์น้ำหายากกว่า หนึ่งร้อยเอ็ด ชนิด

ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถชมสัตว์น้ำ
ผ่านอุโมงค์แก้วด้วยความยาว ยี่สิบสี่ เมตร ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อมุ่งเน้นด้านการพัฒนาองค์ความรู้
ความเพลิดเพลินส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่เยาวชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วไป ที่ไม่สามารถหาได้ในท้องถิ่น
หลังจากที่เราไปชมปลาน้ำจืดในอควาเรียมแล้วนะครับ

นั่นก็คือการให้อาหารปลาคราฟครับ
ยังไม่มาครับผมแป๊บนึง
การให้อาหารปลาคราฟก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม

ใครสอนมันให้กินอาหารจากขวดนม

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ
ครบ แปดสิบสี่ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพัน
แต่ปัจจุบันยังคงไม่เปิดให้ประชาชนเข้าชม
เนื่องจากการตกแต่งภายในยังไม่แล้วเสร็จ
เมื่อขึ้นไปด้านบนสุดของหอคอย
เราก็จะเห็นทัศนียภาพที่สวยงาม

ที่มีความหลากหลายทั้งทางชาติภัณฑ์และโบราณสถาน
รวมถึงสิ่งปลูกสร้างต่างทั่วทั้งเมือง
นอกจากนี้ยังมองเห็นเลนเดินวิ่ง

ที่มีความยาวกว่า สาม กิโลเมตร หกสิบแปด เมตร
เพื่อให้ประชาชนในเมืองแห่งนี้

ท่ามกลางบรรยากาศที่ปลอดโปร่งโล่งสบาย

และรถราที่วิ่งขวักไขวอยู่รายรอบ

จุดเด่นตรงนี้นะคะของเรานอกจากว่าจะมี
ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำของเทศบาลเมืองศรีสะเกษแล้ว
ซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวในภาคอีสานนะคะในอีสานใต้
และนอกจากนั้นในขณะนี้เราก็ยังมีหอสูง
หอสูงซึ่งขณะนี้เราดำเนินการก่อสร้างเสร็จแล้ว
เหลือเพียงแค่ว่าจะเป็นการตกแต่งภายใน
ซึ่งตรงนี้เราก็เปิดให้บริการเช่นเดียวกัน

ถือว่าเป็นเลนคนคนเลนจักรยานแล้วก็คนออกกำลังกายนะคะ
รอบเกาะของเรานี่จะเป็นบริเวณที่
ในตอนเย็นนี่จะมีคนออกกำลังกายค่อนข้างจะเยอะนะคะ
เราได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูง

จะมีผู้เข้ามาใช้บริการหรือว่ามาชม
ศูนย์พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของเราค่อนข้างจะเยอะนะคะ
ซึ่งวันวันจันทร์นี้เราจะหยุดนะคะเราจะหยุดหนึ่งวัน
วันธรรมดาเนี่ยก็ค่อนข้างจะอาจจะไม่เยอะเท่าที่ควร

เพราะว่าของเราไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บค่าผ่านประตูทุกคน
ก็ผู้สูงอายุเด็กนักเรียนอย่างนี้
เราก็ให้เข้าชมฟรี

มีเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสอง ไร่
เป็นพื้นที่เกาะกลางน้ำทั้งหมด เก้าสิบแปด ไร่
เป็นเกาะที่เกิดจากการถมดินขึ้นมาเอง
เพื่อปรับปรุงและพัฒนาให้พื้นที่บริเวณดังกล่าว
กลายเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่สำหรับประชาชน

นอกจากนี้ยังใช้พื้นที่เกาะกลางน้ำ
จัดกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
รวมถึงการจัดงานประเพณีต่าง
ทางจังหวัดจัดขึ้นอีกด้วย
อีกทั้งเป็นแหล่งรวบรวมของพันไม้และสัตว์น้ำจืด

เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติแหล่งใหญ่
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน